เชื่อว่าคุณผู้ชมอาจจะได้เห็นกันไปแล้ว
มีโพสต์ของคุณน้ำชาชีระนัทนักร้องนักแสดงชื่อดัง

ใช่ค่ะเตือนภัยในลักษณะที่ว่ามีผู้หญิงถูกลักพาตัว
ย่านสุขุมวิทย์ตอนกลางวันแสกมีผู้หญิงที่ตกเป็นเหยื่อถึงสี่ราย
แล้วก็มีการบอกพิกัดด้วยนะคะ ซอยสุขุมวิทสามสิบเก้าลักษณะประมาณนี้
แล้วก็บอกว่ามีการตรวจสอบกล้องวงจรปิดเห็นรถต้องสงสัย
แล้วก็กรณีล่าสุดเกิดขึ้นสี่โมงเย็นเจ็ดธันวาคม
คุณน้ำชาก็โพสต์แบบค่อนข้างจะละเอียดเลยอะค่ะ
บอกว่าคนร้ายปฏิบัติการกลางวันแสกคนแถวนั้นกังวลใจมากเลยฝากเรื่องนี้
อยากให้ช่วยกันแชร์ต่อ ถ้าเกิดเหตุการณ์ในลักษณะแบบนี้ อืม
บนถนนสุขุมวิทย์กลางวันแสกได้เรื่องนี้เกิดขึ้นได้ทุกที่ในประเทศไทยแล้วแหละ โอ้โห
ทิ้งท้ายเอาไว้ว่าเธอได้นำข้อมูลมานะคะจากเพื่อนตำรวจแล้วก็อ่านข่าวในอินเทอร์เน็ต
พบว่ามีเรื่องนี้เกิดขึ้นจริงโพสต์ทิ้งท้ายเอาไว้แบบนี้
คือด้วยความที่คุณน้ำชาก็เป็นคนดังแล้วก็คนติดตามเยอะ
คนก็เลยแชร์ต่อกันเยอะคนก็ตกใจ ว่ามันเกิดเรื่องแบบนี้ ถูกต้อง
จริงเหรอกลางวันแสกย่านสุขุมวิทย์นะคะ
กลางเมืองอะผู้หญิงยืนอยู่ริมถนนฉุดขึ้นไปเลยอย่างเนี้ยใช่นะ
ท่านผู้ชมครับทีนี้พอมีข่าวเรื่องนี้ขึ้นมาแล้วก็ผู้คนก็ต้องยอมรับว่าก็หวั่นวิตกกันพอสมควร
เกี่ยวกับเหตุการณ์ลักษณะแบบนี้นะครับท่านผู้ชมครับ
หลังจากโพสต์ของน้ำชาเผยแพร่ออกไปนะครับ คนก็โอ้โหยังไงกันเนี่ยนะ
ล่าสุดครับวันนี้พลตำรวจโทษพระขพงศ์พงเพตราผู้บัญชาการตำรวจนครบาลนะครับ
พร้อมด้วยตำรวจกองกำกับการสวัสดิภาพเด็กและสตรี แล้วก็ตำรวจสอนอทองหล่อนะครับได้ร่วมกันแถลงข่าวนี่ฮะ
มีชงมีชาร์จมาเรียบร้อยนะครับ บอกว่าคดีที่ น้ำชาดารานักร้องดังได้โพสต์เนี่ยมันคนละคดีกัน นะ
แต่ว่าน้ำชาวันนี้เขาออกมาแถลงอีกรอบนะเดี๋ยวรอฟังนะครับ
ตำรวจสอนอทองหล่อนะครับแล้วก็ทางนครบานด้วยแล้วก็ กองกำกับการสวัสดิการสวัสดิภาพเด็กและสตรีนะครับ
บอกว่ากลุ่มคนร้ายในคดีที่ก่อเหตุเนี่ยเป็นคนร้ายลักพาตัวนักธุรกิจชายชาวจีนเพื่อเอาไปเรียกค่าไถ่
เหตุการณ์เกิดขึ้นในพื้นที่สุขุมวิท มันมีการจับตัวอุ้มตัวกันจริงแต่เป็นลักษณะแก๊งเรียกค่าไถ่
ข้อเท็จจริงก็คือเหยื่อเป็นผู้ชายแล้วเป็นขบวนการอุ้มเรียกฆ่าไทยไม่ใช่เหมือนกับเรื่องที่น้ำชาโพสต์ ที่ตำรวจบอกนะครับ ค่ะ
เหตุการณ์เป็นแบบนี้ครับเหตุการณ์เนี่ยเกิดขึ้นวันที่สี่ธันวาคมที่ผ่านมานะฮะเราสรุปให้เลยนะครับท่านผู้ชมครับ
วันที่สี่ธันวาคมที่ผ่านมามิสเตอร์เฉินเล่ยหรือว่าลูคัสอายุสี่สิบสามปีตำรวจบอกมีภาพจากกล้องวงจรปิดด้วยนะฮะเป็นนักธุรกิจชาวจีนนะครับทำธุรกิจสปานะครับ ถูกกลุ่มชายฉกรรจ์สี่คนมาจอดรถซุ่มรออยู่ในในซอยสุขุมวิทสามสิบเก้าหรือว่าซอยพร้อมจิต
พอสบโอกาสนายลูคัสเดินออกมาจากที่พัก แก๊งอุ้มเรียกค่าไถ่เข้าล็อกคอมัดมือไพล่หลังใช้เสื้อคลุมหัวเอาตัวขึ้นรถยนต์ไปนะครับเป็นรถยนต์มิตซูบิชิสีขาวนะฮะรุ่นแชมป์โอ้โหหลายสิบปีแล้วล่ะ รุ่นนี้ นะครับ แล้วเอาไปกักขังไว้ที่รีสอร์ทแห่อืม ค่ะ งหนึ่งในอำเภอบางปลาม้าจังหวัดสุพรรณบุรี ระยะทางจากจุดเกิดเหตุที่อุ้ม
มิตซูบิชิแชมป์นะด้านหน้าด้านหลังนี่ก็มีการปิดบังแผ่นป้ายทะเบียนมาด้วยนะครับ หลังจากเกิดเหตุได้สองวันนะฮะ
ก่อเหตุเอาไว้ก็คือวันที่สี่ธันวาคมวันที่หกธันวาคม
เพื่อนคนไทยของนายลูคัสไปขอความช่วยเหลือที่กองกำกับการสวัสดิภาพเด็กและสตรี
หรือว่ากกดศ บอกว่ามีการติดต่อเรียกเงินค่าไถ่มาจาก
มิสเตอร์เสี่ยวถังยินหรือว่าโช อายุสี่สิบเก้าปี
เป็นชาวมาเลเซียมีอาชีพเป็นไกด์ บอกว่าตอนนี้เนี่ย
นายลูคัสถูกจับไปเรียกค่าไถ่ต้องเอาเงินมาไถ่เนี่ย
ทั้งหมดสามล้านหยวนนะครับคิดเป็นเงินไทยก็ประมาณสิบห้าล้านบาท
นะให้เอามาให้กลุ่มคนร้ายที่ลักพาตัวนายลูคัสไป
ไม่อย่างนั้นนายลูคัสจะถูกฆ่า ตำรวจก็ไปตรวจสอบนะครับ ค่ะ
แล้วก็ไล่ตรวจสอบหลักฐานภาพจากกล้องวงจรปิดต่างนะครับ
พบกลุ่มผู้ต้องสงสัยที่ลักพาตัวนายลูคัสนำตัวขึ้นรถยนต์
ซูบิชิแชมป์สีขาวนะ แล้วก็ใช้การอำพลางด้วยการ
ใช้กระดาษรังเนี่ยติดแผ่นป้ายทะเบียนด้านหน้าและหลังของรถ

เพื่อให้ไม่รู้ว่ารถคันนี้เนี่ยทะเบียนแบบไหนอะไรยังไง
แล้วก็ไม่รู้ว่าไปอยู่ที่ไหนแบบไหนยังไงนะครับ
สุดท้ายเนี่ยคือไปนู่นนะฮะ
หลบซ่อนตัวอยู่ที่รีสอร์ทแห่งหนึ่ง
ที่อำเภอบางปลาม้าจังหวัดสุพรรณบุรี
ค่ะระยะทางไปเนี่ยหนึ่งร้อยแปดกิโลเมตร โอ้โหแล้วถัดมาค่ะ
คุณผู้ชมแปดธันวาคมนะคะคือวันเดียวกันกับที่คุณน้ำชา
โพสต์เอาไว้ในอินสตาแกรมเรื่องของการลักพาตัวนะคะ
ธันวาคมตำรวจไปปิดล้อมตรวจค้นรีสอร์ท
เจอผู้ก่อเหตุห้าคนหลบหนีไปสองคนค่ะ
ห้องพักหมายเลขหนึ่งค่ะ พบนายสมบูรณ์ไซใหญ่หรือในม่อนอายุยี่สิบหกปี
อันนี้คือเป็นทีมอุ้มนะคะทำหน้าที่ขับรถและอุ้มนะคะ
ห้องพักหมายเลขสองพบนายสุชาติบำรุงเพชรอายุสามสิบปี
อาชีพผู้รับเหมาคนนี้เป็นผู้จ้างวานค่ะ
ห้องพักหมายเลขสี่เจอนายลูคัสชาวจีนที่โดนอุ้มตัว
และนายวรพงศ์วิรินันทกิจหรือเมฆ
อายุสามสิบห้าปีอยู่หน้าห้องพักหมายเลขสี่
ในเมฆก็คือทำหน้าที่เฝ้าอะค่ะเฝ้าอยู่หน้าห้อง
เป็นชาวจีนสัญชาติมาเลเซียครับคนนี้
เป็นคนกลางประสานระหว่างทีมอุ้มกับครอบครัวผู้เสียหายนะคะ ไล่เรียงไปเลย
ห้องพักหมายเลขเจ็ดเจอนายวัญชัยเอี่ยมใจหรือในวันอายุยี่สิบเอ็ดปีเป็นหนึ่งในทีมอุ้ม
ทำหน้าที่ดูหลาดเหลาชี้เป้าแล้วก็อุ้มตัวค่ะ นี่คือขบวนการแก๊งอุ้มนะคะ
แล้วก็ยังมีคนร่วมขบวนการอีกสองคนเป็นชายชาวเมียนมาชื่อในต่อ
ในตอทำหน้าที่อุ้ม และนายโยนายโยทำหน้าที่ควบคุมตัวผู้เสียหายตอนที่นั่งอยู่ในรถ
ในวันที่ไปอุ้มมาจากซอยสุขุมวิทสามสิบเก้า ครับ สองคนนี้ยังหนีอยู่นะคะ
ตำรวจเชื่อว่าน่าจะยังคงหลบหนีอยู่ในประเทศไทย ทีนี้ค่ะ ไปดูของกลาง
ที่ยึดได้จากแก๊งอุ้มเรียกค่าไถ่แก๊งนี้นี่คือของกลางนะคะ
รถยนต์มิซูบิชิรุ่นแชมป์สีขาวทะเบียนกไก่พพานแปดศูนย์ศูนย์นนทบุรี
บัตรกดเงินสดและบัตรเครดิตสมุดบัญชีโทรศัพท์มือถือเก้าเครื่อง
มีเงินสดประมาณห้าแสนบาทค่ะ ทองรูปภัณฑ์น้ำหนักยี่สิบบาทครับ
พิวเตอร์โน้ตบุ๊กที่คนร้ายนำบัตรของผู้เสียหายกดเงินมาซื้อนะคะ
ทีนี้ค่ะพอรวบได้แบบนี้ก็ต้องแจ้งข้อหาร่วมกัน
นวงเหนียวกักขังผู้อื่นเพื่อให้ได้มาซึ่งค่าไถ่
และร่วมกันปล้นทรัพย์ ผู้ต้องหาที่ถูกควบคุมตัวได้
รับสารภาพตลอดข้อกล่าวหาทุกคนค่ะ ทีนี้ค่ะอยากให้คุณผู้ชมได้ดูภาพ ครับ
ตอนที่ตำรวจบุกไปช่วยเหลือนายลูคัสผู้เสียหายตอนที่อยู่ในรีสอร์ทนะคะ
โอ้โหสภาพคืออิดโรยมากแต่ปลอดภัยนะคะต้องขอบคุณเจ้าหน้าที่ด้วยค่ะ
啊，我好，没问题。啊，到底是怎么回事？嗯，你说还咋回事呀？啊， เขาว่าไงเขาว่าไง เขาบอกว่าเขาเขาเขาโอเคเขาไม่มี นี่คือจังหวะที่เข้าไปช่วยเหลือค่ะจากการสอบสวนเบื้องต้นนะคะ
ก็ได้ข้อมูลมาว่าเรื่องราวที่เกิดขึ้นมันเริ่มต้นแบบนี้ค่ะ
เริ่มจากนายลูคัสได้ว่าจ้างนายสุชาติซึ่งเป็นผู้รับเหมาก่อสร้าง
ให้มาทำร้านสปาย่านสุขุมวิทย์ แต่มีปัญหากัน ครับ อืม
นายลูคัสก็เลยยกเลิกการจ้างงาน ไม่จ่ายเงินค่าจ้างจำนวนสี่แสนบาท อ่า
นายสุชาติกำลังมีปัญหาทางด้านการเงินเลยก็เลยไปหารือกับนายโช
แล้วก็วางแผนกัน ใช้ทีมผู้รับเหมาห้าคน อุ้มไปเรียกค่าไทย
เอาอย่างนั้นเลย อ่า นี่ค่ะ ในโชว์เนี่ยโอ้โหคนสำคัญเลยในการ
อุ้มเรียกค่าถ่ายครั้งนี้นะคะเพราะในโชว์เป็นคนแนะนำให้เรียกค่าไถ่
สิบห้าล้านบาท คือในโชว์รู้ว่านายลูคัสฐานะดี ครับ
เป็นคนโทรศัพท์ไปหาญาติของนายลูคัสที่เซี่ยงไฮที่จีนนะคะ
เอาอย่างนั้นเลยนะ เป็นคนโทรไปบอกญาติที่จีนบอกว่าเนี่ยลูคัสถูกจับไปเรียกค่าไทยนะ
ต้องจ่ายเงินมาสิบห้าล้านบาทถ้าไม่จ่ายเนี่ยจะฆ่าให้ตาย ครับ
แต่ว่าทางญาติต่อรองว่าห้าล้านได้ไหมแล้วก็ตัดสินใจแจ้งตำรวจค่ะ

คนแรกที่รับสาภาพก็บอกว่าเขาไม่ไหวแล้ว
ถ้าผู้รับเหมาเนี่ยเขาถูกโกงเงินและด้วยสภาพเศรษฐกิจด้วยอะไรประมาณนี้
เขาก็เลยบอกว่างั้นต้องเอาตัวมันมาคุยแล้วเอาตัวมาบีบเอาตังค์ให้ได้
เบื้องต้นอาการเขาปฏิเสธ นะครับไปครับไปปฏิเสธ
แต่ว่าไก๊เป็นคนแนะนำช่างรับเหมากลุ่มนี้ให้กับผู้เสียหายเป็นคนทำงาน
ใช่แล้วเป็นกลุ่มที่ก่อเหตุ ครับก็เชื่อได้ว่าน่าจะน่าจะเชื่อมโยงกัน ค่ะ
ก็สรุปนายลูคัสก็ได้รับการช่วยเหลือออกมานะครับ ใช่ค่ะ
วันนี้อาการต่างที่อ่อนเพลียก็ดีขึ้นนะครับก็ไปมอบกระเช้าดอกไม้เพื่อขอบคุณตำรวจนะครับทุกผู้ชมครับ
ทั้งชุดจับกลุ่มแล้วก็ชุดที่ช่วยเหลือนะครับ แล้วก็อธิบายนะฮะตำรวจชุดจับกลุ่มเนี่ย
เขาก็ได้อธิบายให้ฟังนะครับบอกว่าเขาไม่ได้โดนทำร้ายนะครับ
เพียงแต่ว่าตอนอุ้มตัวคนร้ายใช้แขนล็อกคอพาตัวขึ้นรถนะฮะ
มันก็เลยมีอาการลักษณะต่างเกิดขึ้นบ้างนะครับแล้วนี่เป็นครั้งแรกที่เคยถูกอุ้มตัวไปเรียกค่าไถ่
นี่แหละครับท่านผู้ชมครับก็มาพบตำรวจเรียบร้อยนะฮะ
แล้ววันนี้ค่ะตำรวจสอนอทองหล่อก็นำตัวสองผู้ต้องหาค่ะ
ในม่อนกับในวันก็คือเป็นทีมอุ้มเนี่ยนะคะ ไปทำแผนประกอบคำรับสาร ครับ
หน้าบ้านเป็นบ้านเดี่ยวสองชั้นนะคะเปิดเป็นบริษัท

เพราะว่ายังต้องสอบปากคำเพิ่มแล้วก็จะฝากขังในวันพรุ่งนี้
ระหว่างที่คุมตัวไปสอบปากคำเนี่ยค่ะในวันผู้ต้องหาบอกว่า
โอ้โหเขามีเรื่องจะพูดเยอะเลยจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
นี่เขาบอกแบบนี้นะเขาบอกว่ายืนยันว่าไม่ได้มีเจตนาจะทำร้าย

เพื่อเอาเงินค่าจ้างที่นายลูคัสติดค้างอยู่
เขาบอกว่าเขาถูกโกงเงินค่าแรงนะคะ

ทีนี้พอถามว่าหนี้ที่ติดค้างกันเนี่ยมันเท่าไหร่สิบห้าล้านบาทหรือเปล่า
ในวันก็เลยบอกว่ามันไม่ได้ถึงสิบห้าล้านบาทหรอก
แต่เขาต้องการมาทวงในส่วนที่เขาควรจะต้องได้
เขาแค่จะทวงในส่วนของเขาไม่เกี่ยวกับสิบห้าล้าน ครับ ไม่ใช่ครับ
พาตัวในพื้นที่ของสอนอที่รับผิดชอบเลยนะครับน่าจะเป็นการสื่อสารข้อมูลที่คลาดเคลื่อนเพราะตำรวจได้รับแจ้งเหตุเรื่อง
แล้วก็ไปสืบสวนขยายผลจนจับคนร้ายได้ช่วยเหลือตัวประกันได้ในวันที่แปดธันวาคม
ซึ่งคือวันที่น้ำชาเนี่ยนำเสนอข้อมูลในการโพสต์แปดธันวาคม
แต่วันที่เขาถูกจับไปคือสี่ธันวาคม
วันนี้ทีมข่าวไทยรัฐทีวีลงพื้นที่จุดเกิดเหตุนะครับ
ตามข้อมูลหลักฐานต่างที่ตำรวจแถลงด้วยนะครับ
ช่วงเช้าที่ผ่านมาตำรวจเนี่ยนำคนร้ายมาทำแผนชี้จุดนะฮะ
ซอยนี้นะครับทุกผู้ชมครับเป็นถนนวันเวย์หนึ่งเลนนะครับ
บ้านทุกหลังเนี่ยจะมีรั้วรอบขอบชิดนะฮะ
ลักษณะก็เป็นแบบนี้นะครับรถสัญจรผ่านไปมาก็จะเป็นอย่างที่เห็นนะครับ
เราได้เจอคนที่เห็นเหตุการณ์คนหนึ่งด้วยนะฮะ
คุณศักดิ์สิทธิ์บุญรัฐผู้สื่อข่าวของเราลงพื้นที่ไปเนี่ย
คนคนนี้เขาบอกกับเราว่าวันเกิดเหตุที่นักธุรกิจชาวจีนถูกอุ้มตัวไปเนี่ย
คือประมาณบ่ายโมงเห็นรถยนต์สีขาวแต่ป้ายทะเบียนมองไม่ชัดนะ
เหมือนกับเอากระดาษมาแปะเอาไว้ซึ่งก็เป็นอย่างนั้นจริงนะฮะ
มาจอดข้างตึกใกล้จุดเกิดเหตุสักพักชายสองคนในรถรูปร่างผอมลงมาสูบบุหรี่แล้วก็ขึ้นรถไป
จากนั้นผ่านไปเกือบสองชั่วโมงรถคันนี้ยังไม่ไปไหนนะครับเขาบอก
จนยามต้องมาไล่ไล่ก็ไม่ไปนะซึ่งเขาบอกว่าเขารู้จักกับยามที่ตึกนี้ดีนะครับยังคุยกันอยู่เลยว่าเอ๊ะรถคันนี้มันแปลกๆมาจอดตั้งแต่บ่ายโมง
ยังไม่ไปไหนนะครับ จนสิบห้านาฬิการถของกลุ่มคนร้าย ได้ขับไปแต่ไปจอดตรงเสาไฟฟ้าหน้าบ้านจุดเกิดเหตุนะฮะ
จอดติดเครื่องนั่งอยู่ในรถคนในรถไม่ยอมออกมาไม่ยอมลงมาซึ่งอยู่ตรงนั้นอีกเกือบชั่วโมง
จนประมาณสิบหกนาฬิกาครับผู้เห็นเหตุการณ์คนนี้เนี่ยเขาบอกว่าเขาต้องออกไปทำงานแล้วนะ
แต่ก็ยังเห็นรถคันนี้ยังจอดนิ่งไม่ไปไหนนะฮะ ช่วงซึ่งช่วงจังหวะเวลานั้นเนี่ยกลุ่มคนร้ายเนี่ยแหละได้ฉุดคนจีนขึ้นรถไปคาดว่าอาจจะเป็นช่วงปลอดคนแล้วด้วยนะ

เป็นมิซูแชมป์รถเก๋งเก่าป้ายทะเบียนไม่มี
มีเหมือนเอากระดาษอะไรมาปิดผิดปกติแล้วมันไม่ใช่ที่จอด
เพราะช่วงรถมันติดกันด้วยอะไรด้วยเขาก็จอดอยู่ตรงนี้ไง
ก็ติดไม่สนใจใครเลยไม่สนอยู่ในรถกันหมด
คุณศักดิ์สิทธิ์ผู้สื่อข่าวของเรายังได้คุยกับพนักงานร้านนวดที่อยู่ใกล้จุดเกิดเหตุนะครับ ซึ่งบอกว่าหลังเกิดเหตุก็หวาดกลัวกันมากนะฮะตอนนี้ทุกคนก็ต้องระมัดระวังตัวขึ้น
ไม่ว่าคนที่ถูกฉุดตัวจับตัวไปจะเป็นผู้ชายผู้หญิงจากเรื่องอะไรก็แล้วแต่
แต่พอมีเหตุการณ์ลักษณะแบบนี้เนี่ยก็นั่นแสดงว่ามันก็มีการฉุดกันขึ้นรถเกิดขึ้นจริง
พนักงานร้านนวดแถวนี้บอกว่าอาจจะไม่ใช่เรื่องจริงนะครับ
ความจริงแล้วมันก็เพิ่งเกิดขึ้นครั้งแรกนี่แหละ
นะที่ผ่านมาในซอยแถวนี้นะครับเคยเกิดเหตุการณ์รุนแรงที่สุด
ก็คือลูกค้าชาวญี่ปุ่นที่มานวดในร้าน
ขณะกำลังหลับนะอ่า
ขณะกำลังจะกลับที่พัก ถูกคนร้ายเนี่ยมากระชากระเป๋า
เพราะว่ามันดึกแล้วหลังสองทุ่มแถวนี้เนี่ยมันจะเงียบหน่อยนะแล้วไฟไม่ค่อยมีมันค่อนข้างเปลี่ยวนี่ขณะกลางวันก็ยังลักษณะแบบนี้รถน้อยนะฮะ
ไม่ได้ยินแต่ได้ยินแค่ที่ผู้ชายเนี่ยค่ะ
เพราะว่าตำรวจเข้ามาขอดูกล้องไงเราก็เลยรู้

ไม่เห็นเพราะว่ากล้องเราเสียมันมันถ่ายได้แต่ว่ามันจับภาพไม่ได้
ไม่เจอโดนอุ้มนะมีเคสนี้เคสแรกแล้วก็มีโดนกระชากระเป๋า
ลูกค้าคนญี่ปุ่นในซอยเราเลย

ค่ะ ใช่ค่ะ กลัวบ้างไหม
กลัวค่ะเพราะที่นี่กลางคืนเปี่ยวมืดมากเพราะเวลาเลิกงานกันเนี่ย
คือยิ่งวันเสาร์อาทิตย์จะไม่มีรถเลยเงียบกริบมาก
คุณผู้ชมคะคุณน้ำชาชีระนัทก็ออกมาแถลงข่าวค่ะ
เธอก็ยืนยันว่าเป็นเจตนาดีที่เธออยากจะโพสต์เตือนภัย
ด้วยความบริสุทธิ์ใจอยากจะเป็นกระบอกเสียงให้กับสังคมนะคะ

อันดับแรกเลยก็คือได้มาจากเว็บไซต์หนึ่งนะคะ
แล้วเราก็แปลมาอีกทีนึงตามนั้นตรงตามนั้นเลย
ทุกคนผู้หญิงเราก็ตกใจทุกคนต้องตกใจแหละ
อ่านแล้วเราตกใจอยู่แบบมาโดนอุ้มตอนกลางวันแสกอะไรแบบนี้
เราก็เลยโพสต์เพื่อที่จะเตือนให้ประชาชนทุกคนเนี่ยระมัดระวัง
แต่พอได้อ่านข่าวที่ที่นำมากระพือต่อหรืออะไรก็ตามเนี่ยนะคะ
แล้วก็มาจาก ทางสอนออะไรใดด้วย
ว่าจริงคนที่โดนอุ้มเป็นผู้ชายไม่ใช่ผู้หญิง
ซึ่งอันนี้อาจจะเป็นข้อความคือฉันไม่รู้นะ
หรืออันที่ชาโพสต์เป็นอีกคดีหนึ่งชาก็ไม่รู้
ที่ชาต้องโพสต์ไปเตือนต่อให้จะบิดเบือนเล็กน้อย
แต่โอเคถ้าไม่ใช่มีเขาข้อมูลจริง ร้อยเปอร์เซ็นต์
แต่นี่มันคือโดนอุ้มจริงแล้วมันก็เกิดขึ้นจริง
ฉันไม่ได้ไม่ได้แบบว่าว่างแล้วมานั่งแบบปั้นเรื่องอะไรอย่างนี้ค่ะ